คุณผู้ชมคะปีใหม่เทศกาลสงกรานหรืออะไรก็ตาม
เตือนกันหลายครั้งแล้วเนาะสนุกได้ฉลองได้
แต่ปืนเนี่ยช่วยเก็บไว้ไกลไม่ต้องเอามายิงฉลองอะไร
เพราะว่าหนึ่งมันผิดกฎหมายแล้วสองมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือที่เพชรชบูรณ์มีกระสุนปืนตกทะลุหลังคาบ้านอะ
เกือบจะโดนน้องวัยหนึ่งขวบที่เขานอนอยู่
คุณดูกระสุนมันทะลุเพดานลงมาแบบนี้เลยนะคะ
เฉียดร่างน้องไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองอะค่ะ
โอ้โหตอนนี้คนในบ้านบอกภาวะเลยไม่รู้จะยังไง
หนีไปนอนที่อื่นแล้วอะไม่กล้านอนบ้านหลังนี้เลย
อยากให้ตำรวจช่วยจับมือยิงให้หน่อยค่ะ
เป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านโคกนะคะ

นี่นี่ลูกกระสุนเห็นไหมคะ

บอกว่าอีกนิดเดียวจะโดนเด็กน้อย
หยุดยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะคุณกำลังจะฆ่าคนอื่นโดยเจตนา

ได้คุยกับคุณสุธิวัฒน์
เขาก็พาไปดูจุดเกิดเหตุเลยตรงฝ้าเพดาน

พอเปิดฝ้าเพดานดูก็จะเห็นว่าทั้งหลังคากระเบื้อง

แล้วก็เห็นร่องรอยกระสุนที่ตกไปถูกกำแพง

เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้แหละ

ก็ได้ยินเสียงจุดพลุฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มันก็ดังมาจากทุกทิศทุกทางอะค่ะ

แต่ไม่รู้เลยว่าไอ้เสียงปั้งปั้งปั้งเนี่ย
มันดันมีเสียงปืนรวมมาอยู่ด้วยค่ะ
เห็นว่าเอ๊ะทำไมฝ้าเพดานเป็นรูโบ๋อะ

โอ้โหลักษณะมันเหมือนรูกระสุนมากเลย

คุณ สองเมตรนี่คือใกล้มากจริงๆสอง โอ้โหใกล้มากนะนั่นน่ะ
ช่วงแขนนะอะแค่นั้นเลยอะค่ะพอเห็นหัวกระสุนปืนเขาบอกเขาช็อกเลยค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดมันขยับมาอีกสองเมตรเนี่ยมันคือเจาะร่างลูกเขาเต็มเต็ม
เลยนะตายเลยนะเขาบอกเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย
ย้ายไปนอนที่อื่นเลยเพราะกลัวว่าจะมีกระสุนปืนตกมาซ้ำอีก
แล้วมันอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งแรกก็ได้
ก็ตกใจครับเป็นห่วงลูกใช่เป็นห่วงลูกตกใจตอนนี้ก็ตอนนั้นก็ จะพาลูกออกไปที่อื่นเพราะว่าตรงนี้ดูว่าไม่ปลอดภัยถ้าเกิดยิงอีกหรือว่ายิงมาทางเดิมอะไรเงี้ยอาจจะมาตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็มีข่าวออกกันอยู่ตลอดว่าไม่รณรงค์ไม่อะไรอย่างงี้ ขอความร่วมมือใช่ครับงดเไม่ยิงปืนขึ้นฟ้าฉลิมฉลองโดยการยิง
ปืนขึ้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ไม่เอาเพราะว่าอันตรายครับถ้าเกิดมันไม่ลงตรงนี้แล้วไปลงตรงอื่นเดี๋ยว
ถ้าเกิดโดนคนโดนอะไรขึ้นมาก็ เสียหายหนักเลยครับ
เมืองต้นครอบครัวนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็เก็บหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วย
เพื่อจะตามหาตัวคนยิงมาดำเนินคดีค่ะ
ซึ่งนายสุธิวัฒน์เนี่ยเขาขอฝากเลยนะ
ฝากถึงคนที่ยิงที่มันมาตกที่บ้านเขา
และคนอื่นที่คิดจะยิงปืนขึ้นฟ้าในทุกเทศกาลด้วยว่า
ช่วยเลิกพฤติกรรมนี้เถอะเพราะมันทำให้ทรัพย์สินเสียหาย

หรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้
หลายคนเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
คนที่เวลายิงปืนขึ้นฟ้าอย่างนี้แล้วตำรวจไปจับก็จะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ถ้าเกิดสมมุติว่ากระสุนคุณไปโดนใครเข้าเนี่ย
โดนข้อหาพยายามฆ่าหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาไปเลยดีไหม
เพราะคุณต้องรู้อยู่แล้วว่ากระสุนปืนที่ยิงขึ้นไป

ก็ไม่รู้นี่มันจะตกลงที่ไหน
อันนี้มันฟังดูไม่รับผิดชอบเกินไปหรือเปล่า
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตมาแบบนี้นะคะ